เรื่องราวหนึ่งที่คนเอามาแชร์กันบอกว่าเอ๊ะไม่แปลกใจเลย
ทำไมระบบการศึกษาไทยโดยเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ยมันถึงแย่
เพราะว่ามีคนเขามาอัดนะคะเป็นคลิปวิดีโอสื่อการเรียนการสอน
ทางไกลทางโทรทัศน์ รายการหนึ่งสอนภาษาอังกฤษผิดค่ะ ค่ะ
มีหลายอันคือจริงแล้วเนี่ยลักษณะที่เขาเอามาสอนนะคะ
ก็เป็นอาจารย์มาบรรยายนี่แหละประกอบกับเป็นภาพของคำศัพท์
ที่จะเป็นบอกว่าอันนึงผิดอันนึงถูกแล้วมาแก้ไขนะคะ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ทางคุณผู้ชมนะคะ
ได้รับชมทางสถานีโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมแห่งหนึ่ง
ออกอากาศเมื่อเวลาสองทุ่มวันที่สามธันวาคมค่ะ
เจ้าของโพสต์เขียนเลยว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมเด็กไทยอ่อนอังกฤษ
นี่ขนาดสื่อการสอนทางทีวียังขนาดนี้ สอนจริงจะขนาดไหนคะ
เขาก็ไปควานหามาจนเจอแหละว่าคลิปนี้เต็มเป็นอย่างไร
เอามาให้ดูเลยโพสต์อยู่ในแฟนเพจนะคะ
ซึ่งเนื้อหาในรายการค่ะทางอาจารย์ผู้สอนเนี่ย
ได้ยกตัวอย่างประโยคสนทนาในภาษาอังกฤษที่มักใช้ผิด

แต่ปรากฏว่าประโยคที่ผู้สอนบอกว่าถูกต้องเนี่ย

และคำศัพท์บางคำก็แปลความหมายผิดเพี้ยนไปด้วย
อย่างเช่นประโยคค่ะ มีบอกว่าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยนะ

หรือประโยคที่ยกตัวอย่างมาเป็นประโยคที่ผิด

ผิดหนักกว่าเดิม and ที่แปลว่าและนะคะ

ใช่นะคะเรียกเชื้อชาตินะคะ

ใช่อาจารย์พูดแก้ให้อาจารย์พูดแก้ให้
ประโยคนี้ถูกนะคะแต่ก็มีนิดหน่อยเหมือนกัน
ที่อาจารย์ก็มีพูดผิดพลาดไปนะคะ
อีกหนึ่งอันก็คือมีประโยคที่บอกว่า
ผมพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ค่อยดี
ประโยคที่เขายกมาบอกว่าใช้ผิดเนี่ย

ไม่น่าผิดแต่ว่าชาวเน็ตหลายคนก็จับประเด็นนี้มา
เพราะว่าถ้าเป็นคนที่คุ้นเคยกับประโยคนี้มากกว่าที่บอกว่า

แต่ก็มีอีกหนึ่งอันที่หลายคนตกใจข้างบนเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าดิฉันชอบเล่นกีฬาเทนนิส

ใช่นะคะ แต่ว่าถ้าไปดูตามสไลด์เนี่ย

อาจารย์เนี่ยมีแก้ไขถูกต้องเยอะเหมือนกัน
แต่ถ้ามีผิดผิดนี่ที่เฟื่องไปลองฟังก็อาจจะมี
มันมีประโยคที่บอกว่าโปรดปิดไฟ

แต่ว่าในที่แปลเขียนอีกอย่างหนึ่งเลย

ก็มีทั้งที่อาจารย์พูดถูกและอาจารย์พูดผิด

คืออาจจะไปสลับสลับกันกับ

แต่ว่าอาจารย์ก็พูดบรรยายไปนะคะ

มีโอกาสได้เปิดผ่านๆสำหรับโทรทัศน์ทางไกล
ก็จะเป็นการอธิบายตามสไลด์ไป
คือสังเกตว่าจะเป็นเรื่องของการ พิมพ์ผิดนะอ๋อน่าจะ

เขาดูในแง่ของเรื่องการออกเสียงด้วย

ซึ่งจริงแล้วอาจารย์คงอยากจะแยกให้ดูแหละว่า

ล่าสุดอาจารย์ผู้สอนในรายการนะคะ
ได้ชี้แจงกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราค่ะ

นำเสนอการสอนเปรียบเทียบประโยคภาษาอังกฤษที่ใช้ผิด

แล้วก็ผ่านการตรวจสอบเนื้อหาจากทางมหาวิทยาลัย

ยังไงก็ตามยอมรับว่าความผิดพลาดครั้งนี้อาจจะเกิดขึ้นได้
อย่างเคสนี้นะคะส่วนหนึ่งเนี่ย
สาเหตุมาจากสไลด์การเรียนการสอนที่พิมพ์ผิด

ส่วนตัวก็อยากจะขออภัยคุณผู้ชมรายการในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ทั้งนี้รายการดังกล่าวจัดทำขึ้นด้วยเจตนาที่ดีนะคะ
เพื่อต้องการสอนภาษาอังกฤษให้กับผู้ที่ด้อยโอกาส
คาดว่าอาจจะมีการพิจารณาระงับการออกอากาศรายการนี้ในอนาคตด้วยค่ะ